คุณผู้ชมคะเชื่อว่าวันนี้หลายคนตั้งหน้าตั้งตาอยู่หน้าจอทีวีตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง
ครับ อยากรู้เหลือเกินว่าท่านนายกเราจะเปิดประเทศจริงไหม อืม
สรุปเราเปิดประเทศนะคะคุณผู้ชมค่ะหนึ่งพฤศจิกายนนี้เตรียมเปิดประเทศแล้วค่ะ
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกเลยว่า
ตอนนี้หลายประเทศเขาเริ่มอนุญาตให้ประชาชนเดินทางโดยไม่มีเงื่อนไขยุ่งยากแล้ว
อังกฤษก็ดีสิงคโปร์ก็ดีออสเตรเลียก็ดีนะคะ
มีการผ่อนคลายเงื่อนไขกันแล้วถึงแม้จะยังอยู่ในความระมัดระวังก็ตาม
นายกบอกว่าไทยเราก็ต้องเดินหน้าให้ไวและต้องระมัดระวังให้ดีและต้องไม่เสียโอกาสด้วย
อย่างน้อยในช่วงที่คนอื่นเขาเดินทางได้เราก็ต้องพร้อมรับนักท่องเที่ยวเหมือนกัน

เลยมีการสั่งสอบคอร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข
พิจารณาเลยว่าให้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปเนี่ย
เป็นวันแรกที่ไทยจะเริ่มเปิดรับการเดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัว
ย้ำสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนครบโดสแล้ว

แต่ถ้าคุณยังไม่ครบยังไม่อะไรเนี่ยไม่ได้

ในเบื้องต้น เราเริ่มกำหนดรายชื่อประเทศความเสี่ยงต่ำ
ที่จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ โดยไม่ต้องกักตัว
ไว้ที่อย่างน้อย สิบ ประเทศ
ซึ่งจะรวมประเทศอย่างเช่น อังกฤษ สิงคโปร์ เยอรมนี จีน และอเมริกา
โดยเราตั้งเป้าว่าจะเพิ่มจำนวนประเทศให้มากขึ้นอีก

และหนึ่งธันวาคมที่นายกพูดถึงก็บอกว่าจะพิจารณาให้สถานบันเทิง
สถานที่พักผ่อนหย่อนใจกลับมาเปิดให้บริการได้
และพิจารณาให้ขายแอลกอฮอลนั่งดื่มแอลกอฮอลในร้านอาหารได้นะคะ
ภายใต้มาตรการด้านสาธารณสุขที่เหมาะสม
เพื่อสนับสนุนแล้วก็กระตุ้นภาคการท่องเที่ยวค่ะ
รู้แหละว่าเสี่ยงรู้แหละว่าหลายคนเป็นกังวล
แต่เราไม่สามารถที่จะยื้อต่อไปได้มากกว่านี้เพราะนายกพูดแบบนี้
มันปีที่สองติดต่อกันเนี่ยประชาชนคงรับมือไม่ไหวแล้ว
ในขณะที่ก่อนหน้านี้สสพักฝ่ายค้านก็ออกมาเรียกร้องนะคะว่า
ก่อนจะเปิดประเทศเนี่ยเตรียมทุกอย่างให้พร้อมหรือยัง
เรื่องของการเร่งฉีดวัคซีนเป็นยังไงสต๊อกวัคซีนเรียบร้อยแล้วหรือยัง
มีมาตรการดูแลแรงงานต่างชาติไหม

เพราะว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อเรายังอยู่ที่หลักหมื่นอยู่เลย
แล้วก็ต้องเตรียมระบบการรักษาพยาบาลผู้ป่วยให้พร้อมกว่าที่เป็นอยู่

เพราะในทุกวันนี้เนี่ยหลายจังหวัดยังขาดความพร้อม
ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างทันท่วงทีนะคะ